ครับผมพิจารณ์ชวพัฒนาวงศ์บัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลครับผมขออนุญาตที่จะอภิปรายปรับลดงบประมาณนะครับในมาต
โดยเฉพาะนะครับในโครงการ จัดซื้ออาวุธสงครามของสำนักงานตำรวจแห่งชาติครับ ท่านประธานครับมีอยู่สามโครงการนะครับ ที่จัดซื้ออาวุธสงครามได้แก่ปืนเล็กสั้น หนึ่งพัน กระบอกปืนเล็กยาว สองพัน กระบอก แล้วก็ปืนกลมือ สี่พัน กระบอกรวมเป็น เจ็ดพัน ครับ
เดี๋ยวผมขอสไลด์ด้วยนะครับฝ่ายโสดครับ
ท่านประธานครับ ก่อนที่จะไล่เรียงเหตุผลนะครับว่า
เหตุใดผมจึงต้องตัด ลดงบประมาณของสามโครงการนี้นะครับ
ผมขออนุญาตที่จะชี้แจงท่านประธานอย่างนี้ครับ
ในหลายประเทศนะครับโดยเฉพาะในสหรัฐอเมริกานั้น
มีการศึกษาถึงผลกระทบของการสะสมอาวุธสงครามที่เพิ่มขึ้นนะครับ
โดยจากการศึกษานั้นระบุครับว่านอกจากจะไม่ได้ช่วยลดอัตราการเกิดอาชญากรรมแล้วนะครับ
ยังจะพบว่ามีแนวโน้ม ของการ ใช้ความรุนแรงใช้อาวุธสงครามเหล่านั้นกับประชาชน
ผมอยากให้ท่านประธานและเพื่อนสมาชิกดูภาพภาพนี้ที่กำลังปรากฏบนสไลด์นะครับ
ชาวอเมริกันที่ถูกตำรวจนั้นสังหารอย่างทารุณ
สหรัฐอเมริกานั้นเป็นประเทศนะครับที่ขึ้นชื่อว่าตำรวจสะสมอาวุธสงครามมากเกินไปครับ
จนเป็นเหมือนกองทัพเสียเองแล้วก็มีชื่อเสียงครับว่า
ตำรวจใช้กำลังเกินเหตุกับประชาชน

ตำรวจสหรัฐนะครับที่มีอาวุธมากเกินไปเนี่ย
ท่านประธานทราบไหมครับว่าทั้งประเทศ เขาซื้ออาวุธสงครามสำหรับตำรวจไปแล้วเนี่ย
กี่กระบอกในช่วง ยี่สิบห้า ปีที่ผ่านมา
ผมเรียนนะครับว่า ยี่สิบห้า ปีที่ผ่านมานั้นสหรัฐซื้อปืนนะครับ
ให้กับตำรวจ เจ็ดหมื่นแปดพัน กระบอก
ซึ่งจากจำนวน เจ็ดหมื่นแปดพัน นี่แหละครับก็คิดเป็น ยี่สิบสี่ กระบอกต่อ หนึ่งแสน ประชากร

ภายใต้รัฐบาลของคุณประยุทธ์จันทร์โอชา
ในช่วงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง หกสิบสาม
เราซื้ออาวุธสงครามให้กับตำรวจไปแล้ว เจ็ดหมื่นสามพัน กระบอกครับ
รวมอีก เจ็ดพัน กระบอกที่เราจะพิจารณากันในปีนี้
รวมเป็นแล้ว แปดหมื่น กระบอกครับท่านประธาน
คิดเป็น หนึ่งร้อยสิบหก กระบอกต่อ หนึ่งแสน ประชากร
ดังนั้นเมื่อเอาไปเทียบนะครับกับสถิติของสหรัฐอเมริกา
สรุปว่า ห้า ปีที่ผ่านมา
ตำรวจไทยสะสมอาวุธสงคราม
ต่อจำนวนประชากรมากกว่าสหรัฐอเมริกาถึง ห้า เท่า
ในระยะเวลาที่เร็วกว่าถึงห้าเท่า
รวมซื้ออาวุธมากกว่า ยี่สิบห้า เท่าครับท่านประธาน
ผมเข้าใจดีครับว่าสำหรับตำรวจแล้วเนี่ย
บางหน่วยงานก็จำเป็นที่จะต้องมีอาวุธสงคราม
เป็นต้นนะครับหน่วยสวาสตร์
แต่ที่ผมเรียนท่านประธานอย่างนี้ครับขอสไลด์ถัดไปนะครับ
แต่ที่เป็นประเด็นปัญหาครับคือถ้าเราดูสไลด์ภาพดีครับท่านประธาน
ครับ ในช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสามถึงห้าสิบหก เนี่ยนะครับ มีการซื้ออาวุธสงครามให้กับตำรวจเพียงแค่หนึ่งร้อยกว่ากระบอกเท่านั้น
เพิ่งจะมาในช่วงรัฐบาลประยุทธ์นี่แหละครับ
หลังปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับเป็นต้นมาเนี่ยมีการซื้อเพิ่มขึ้นถึง หกร้อยสามสิบสอง เท่า

ราวกับจะตั้งกองทัพอย่างนั้นแหละครับขอสไลด์ถัดไปนะครับ
และยิ่งต้องตั้งคำถามครับเพราะว่า ความจำเป็นของ เจ็ดพัน กระบอกนี้เนี่ยนะครับ
มันเป็นคนละส่วนกันครับของปืนสันติบาล
สันติบาลเองนะครับก็เพิ่งซื้อไป สองร้อยแปดสิบ กระบอกเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ
มันเป็นคนละส่วนกันนะกับกองปราบ ที่เพิ่งซื้อไปเมื่อปี หกหนึ่ง และ หกสาม สองร้อยหกสิบแปด กระบอก
คนละส่วนกับสายตรวจและปฏิบัติการพิเศษที่เพิ่งซื้อไป หนึ่งร้อยห้าสิบ กระบอกในปี หกสาม
แล้วก็สามจังหวัดชายแดนใต้อีกห้าร้อยกระบอกเมื่อปีหกสี่ครับท่านประธาน
เอาสไลด์ลงได้นะครับ ผมเรียนอย่างนี้ท่านประธานครับ
เหตุผลความจำเป็นของ เจ็ดพัน กระบอกนี้
ผมคิดว่า มันมากเกินไปแล้วนะครับตลอดระยะเวลาที่เราซื้อมา
ในชั้นกรรมาธิการผมผมพยายามปรับลดนะครับในอนุกรรมาธิการครุภัณฑ์
ผมก็พยายามปรับลด เพราะผมเห็นแล้วครับว่า
โครงการนี้แม้ว่าตั้งขึ้นในปีหกสี่แต่ก็ยังไม่มีการลงนาม

เวลาที่ท่านตั้งงบประมาณของครุภัณฑ์ที่มันไม่จำเป็นต้องใช้เวลาผลิตนานๆเนี่ยท่าน
ควรจะตั้งเป็นงบประมาณผูกพันปีเดียว
คือตั้งซื้อปีเดียวให้เสร็จแต่นี่กลับตั้งผูกพันมาในปีหกสี่
เพียงน้อยๆครับท่านประธานเหมือนจะเอาเท้าเนี่ยแหย่เข้ามา
ให้ได้งบประมาณให้ได้โครงการไปก่อน แล้วก็มาผูกพันก้อนโตๆในปี หก
ห้า ซึ่งสุดท้ายแล้วท่านประธานครับถึงวันนี้ปรากฏว่าสามโครงการนี้
รวดเร็วมากครับหลังจากที่ ผมตั้งข้อสังเกตในห้อง
อนุกรรมาธิการครุภัณฑ์นะครับถึงสามโครงการนี้ว่าต้องการให้
ปรับลดเพราะ ไม่เห็นเห็นว่าเป็นงบที่ฟุ่มเฟือยนะครับ
ไม่จำเป็นแล้วก็ยัง ลงนามไม่ได้ยังล่าช้า
ก็ปรากฏว่ารวดเร็วมากครับท่านประธานถึงวันนี้มีการลงนามไปแล้ว
นะครับจนก็ต้องตั้งคำถามนะครับว่ามันเป็นเพราะถูกตรวจสอบหรือเปล่า
ถึงต้องรีบลงนามขนาดนี้กลัวว่าจะไม่ได้งบประมาณไปหรือไม่
แต่ก็ ท่านประธานครับเดี๋ยวอีกสักครู่ผมจะขออนุญาตที่จะเปิด
คลิปนะครับให้ท่านประธานดู คลิปคลิปนี้นะครับ
เป็นการตอกย้ำความคิดของผมครับ ว่าการที่เราปล่อยให้ ทหาร
ขออภัยครับปล่อยให้ตำรวจเนี่ยนะครับ
ประชาชน อาจจะมีแนวโน้มที่ปืนเหล่านั้นจะหันมาหา
คลิปนี้เหตุการณ์เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะครับเป็นตำรวจ
ชนที่ขับรถจักรยานยนต์ผ่านไปผ่านมา แต่ปรากฏว่านะครับ
คลิปที่บันทึกเอาไว้นะครับเหตุการณ์ก็คือว่า
แต่ผมคิดว่าพฤติกรรมลักษณะนี้ไม่ควรเกิดขึ้น
ตำรวจไทยไม่ควรจะหันหาปืนในลักษณะนี้
ยิงเข้าใส่ประชาชน

ท่านประธานครับ ผมยืนยันนะครับว่างบประมาณของการจัดซื้อปืนอีก เจ็ดพัน กระบอกนี้
ไม่ควรผ่านสภาไปในวันนี้ครับ ในวันใดครับท่านประธาน
ที่ปืนกระบอกใดกระบอกหนึ่งใน เจ็ดพัน กระบอกนี้ หันเข้าหาประชาชน
ในวันนั้น เลือด จะอยู่ในมือ ของสมาชิก สภาผู้แทนราษฎร แห่งนี้
ทุกคนที่เห็นชอบให้งบประมาณนี้ผ่านไปครับ

เรียนประธานสภาที่เคารพผมนทีพัฒน์กุลเศรษฐสิทธิ์
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล
ผมได้แปรยติปรับลดงบประมาณในส่วนของมาตรา ยี่สิบเจ็ด
ส่วนราชการไม่สังกัดสำนักนายกรัฐมนตรีกระทรวงหรือทบวง
และหน่วยงานภายใต้การควบคุมดูแลของนายกรัฐมนตรี
ที่ของงบประมาณมาทั้งสิ้น สามหมื่นเจ็ดพันสามร้อยเจ็ดสิบสองล้านหกหมื่นสองพันเจ็ดร้อย บาทไว้ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
ท่านประธานครับ ในงบประมาณจำนวนมากทั้งหมดนี้
เป็นของสำนักงานตำรวจแห่งชาติถึง สามหมื่นสองพัน ล้านบาท
หรือคิดเป็นจำนวน แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ งบประมาณจำนวนมากนี้
แต่ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ยังชี้แจงว่า
หากงบประมาณถูกปรับลดลงอีกจะไปลดค่าน้ำมันสายตรวจ
อาจกระทบถึงสวัสดิภาพของประชาชน
การที่ท่านพูดแบบนี้เหมือนกับว่า
ท่านกำลังเอาประชาชนมาเป็นตัวประกันเลยนะครับ
แต่จริงแล้วสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ไม่จำเป็นที่จะต้องไปปรับลดงบประมาณในส่วนของน้ำมันสายตรวจนี้เลย
แต่ก็ยังมีส่วนอื่นให้สามารถปรับลดได้
โดยที่ไม่ไปลดประสิทธิภาพการทำงานของท่าน
และไม่กระทบกับประชาชนรวมถึงตำรวจชั้นปฏิบัติงาน
เพราะเมื่อผมมาดูในรายละเอียดก็พบว่า
ค่าน้ำมันเชื้อเพลิงของบางโครงการก็ไม่ได้มีการปรับลด
ท่านประธานครับ ในส่วนของค่าน้ำมันที่ถูกปรับลดลง
รายละเอียดของรายการ วัสดุ ค่าเชื้อเพลิงและหล่อลื่น
จะปรากฏอยู่ในงบดำเนินงานทั้งในแผนงานพื้นฐานและแผนงานยุทธศาสตร์
ซึ่งประกอบไปด้วยผลผลิตและโครงการ ห้า รายการ ซึ่งได้แก่
ผมขออนุญาตขึ้นสไลด์ด้วยครับ
รบกวนฝ่ายโสดขึ้นสไลด์ให้หน่อยได้ไหมครับ
ครับ ถ้าฝ่ายสวดพร้อมแล้วขึ้นสไลด์ให้ผมด้วยแล้วกันครับ

เพราะว่าเพิ่งยื่นยังไม่ได้

ผมได้ส่งสไลด์ให้เจ้าหน้าที่ไปก่อนที่ผมจะอภิปรายประมาณสองชั่วโมงนะครับ ครับผม
ผลผลิตการรักษาความสงบเรียบร้อยและความมั่นคงภายในประเทศ
โครงการเพิ่มประสิทธิภาพการควบคุมสถานการณ์ความไม่สงบในเขตจังหวัดชายแดนภาคใต้
โครงการการถวายความปลอดภัยพระมหากษัตริย์และพระบรมวงศานุวงศ์
โครงการการบังคับใช้กฎหมายอำนวยความยุติธรรมและบริการประชาชน
และโครงการเพิ่มประสิทธิภาพการปราบปรามและดำเนินคดีการกระทำความผิดค้ามนุษย์
งบประมาณสำหรับค่าเชื้อเพลิงและหล่อลื่นของแต่ละโครงการมีรายละเอียด
จริงๆผมทำสไลด์มานะครับแต่ว่าถ้าไม่มีเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับให้เห็นภาพง่ายๆ
ซึ่งจะเห็นว่า งบประมาณของค่าเชื้อเพลิงและหล่อลื่น สาม โครงการ มีการของบประมาณลดลงจากปี หกสี่ มากถึง ห้าสิบถึงห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์
และอีกหนึ่งโครงการลดลง สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ซึ่งโครงการทั้งสี่โครงการนี้เป็นโครงการที่ให้บริการความสงบเรียบร้อยและความปลอดภัยแก่ประชาชนทั้งสิ้น
แต่โดนตัดงบประมาณรวมๆทั้งสี่โครงการก็เป็นจำนวนเงิน หนึ่งพันห้าร้อย กว่าล้านบาท
แต่ขณะที่อีกหนึ่งโครงการที่เหลือคือโครงการการถวายความปลอดภัย พระมหากษัตริย์และพระบรมวงศานุวงศ์ไม่ถูกปรับลดเลยแม้แต่บาทเดียว
ท่านประธานครับ การถวายความปลอดภัยพระมหากษัตริย์และพระบรมวงศานุวงศ์เป็นสิ่งที่ผมเห็นด้วยเป็นอย่างยิ่งว่าเป็นหน้าที่ที่มีความสำคัญระดับสูง
ยวกันหน้าที่การรักษาสวัสดิภาพของประชาชนก็มีความสำคัญไม่น้อยเช่นกัน สำนักงานตำรวจแห่งชาติมีหน้าที่ในการดูแลและให้บริการด้านความปลอดภัยแก่ประชาชนและสถาบันพระมหากษัตริย์
แต่ทำไมเมื่อท่านปรับลดงบประมาณท่านกลับโอนภาระที่จะต้องปรับมาอยู่ในส่วนของประชาชนเพียงอย่างเดียว
ภาพที่หนึ่งกับภาพที่เจ็ดนะครับเจ้าที่รายงานครับ
ครับงั้นผมขออนุญาตอภิปรายต่อครับ
ทั้งๆที่ข้อมูลจากกรมบัญชีกลางณวันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคม
ซึ่งเหลืออีกสี่เดือนจะหมดปีงบประมาณ
แต่งบประมาณของโครงการนี้ก็เพิ่งเบิกจ่ายไปเพียง ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น
การจัดสรรงบประมาณแบบนี้ มันสมเหตุสมผลแล้วหรือไม่ครับ
ท่านประธานครับ นอกจากเรื่องค่าน้ำมันเชื้อเพลิง
และหล่อลื่นของโครงการนี้ที่ไม่มีการปรับลดลงแล้ว
หากเรามาพิจารณาถึงงบประมาณในโครงการ
การถวายความปลอดภัยพระมหากษัตริย์และพระบรมวงศานุวงศ์ทั้งโครงการ
โครงการนี้ได้รับงบประมาณเพิ่มขึ้นจากปีหกสี่ถึงเกือบ สามสิบ
ซึ่งหากโครงการนี้มีความจำเป็นที่จะต้องใช้งบประมาณเพิ่มขึ้นจริง
การขอรับงบประมาณเพิ่มขึ้นก็สมเหตุสมผลและยอมรับได้ครับท่านประธาน
แต่เมื่อเรามาพิจารณาในรายละเอียดของงบประมาณที่เพิ่มขึ้นมานั้น
กลับพบว่าค่าใช้จ่ายบางรายการในปี หกห้า มีการของบประมาณเพิ่มขึ้นมาอย่างน่าสงสัย
หรือเพิ่มขึ้นผิดปกติอย่างมีนัยสำคัญ
ซึ่งได้แก่รายการค่าซ่อมแซมพาหนะและขนส่ง
ที่จากเดิมในปี หกสี่ ได้รับการจัดสรรงบประมาณเพียง สองแสนห้าหมื่น บาท
แต่ในปี หกห้า กลับมีการขอเพิ่มขึ้นเป็น ห้าสิบล้านหกแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท
น่าแปลกใจไหมครับว่า ทำไมจู่ๆรายการนี้ถึงของงบประมาณเพิ่มขึ้นมาถึง สองหมื่น กว่าเปอร์เซ็นต์แบบนี้
รายการต่อไปคือรายการค่าซ่อมแซมสิ่งก่อสร้าง
ค่าประกันภัยรถยนต์ราชการ
ค่าวัสดุยานพาหนะและขนส่ง
และรายการค่าวัสดุวิทยาศาสตร์และการแพทย์
ทั้งสี่รายการที่กล่าวมานี้อยู่ๆในปีหกห้าก็มีการของงบประมาณมา
ทั้งๆที่ในอดีตไม่เคยมีการจัดสรรงบประมาณในรายการนี้เลย
ท่านประธานครับ เฉพาะห้ารายการนี้ รวมๆแล้วงบประมาณก็เพิ่มขึ้นมาราวๆเจ็ดสิบสี่ล้านบาทนะครับ
และเมื่อเข้าไปดูรายละเอียดคำชี้แจงก็ปรากฏว่า
เป็นค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับการปฏิบัติงาน
ด้านการป้องกันและระงับอัคคีภัยในเขตพระราชฐานทั้งสิ้น
ยกตัวอย่างเช่นรายการซ่อมแซมยานพาหนะห้าสิบกว่าล้าน
ระบุรายละเอียดคำชี้แจงเป็นค่าซ่อมแซมภานะจำนวนหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดคัน
ประกอบไปด้วยรถดับเพลิงและรถบรรทุกถังน้ำดับเพลิง หกสิบสาม คัน
รถไฟฟ้าส่องสว่าง สิบสาม คัน รถอุปกรณ์กู้ภัยพิเศษ แปด คัน
รถบรรทุก สามสิบสี่ คัน รถตรวจการ ห้า คัน รถยกลากจูง สาม คัน
และรถอาวุธพิเศษปิดท้ายขบวนหนึ่งคัน
ผมก็เพิ่งทราบว่าการป้องกันและระงับอัคคีภัย
จะต้องใช้รถอาวุธปิดท้ายขบวนด้วยนะครับ
แล้วรถดับเพลิง หกสิบสาม คันจำนวนมากมายขนาดนี้
ก็ไม่แน่ใจว่าท่านเอาไปใช้ดับไฟหรือดับอะไรกันแน่

มีสเปคเหมือนกับคันที่เรามักจะเห็นบ่อยๆในช่วงนี้นะครับ
ขึ้นสไลด์ที่ผม สุดท้ายเลยก็ได้ครับ
ครับ คือรุ่นนี้นะครับ

ทั้งๆที่ในปีหกสี่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ

และก็ไม่ได้มีแผนที่จะซื้อเช่นเดียวกันในปี หกห้า
แล้วงบค่าซ่อมแซมมากมายเหล่านี้มาจากไหน
ถ้าหากซื้อรถเหล่านี้มานานแล้ว

ถึงมีงบค่าซ่อมแซมแค่ สองแสนห้าหมื่น บาทเองครับ
การที่มีงบโผล่มาแบบไม่ชอบมาพากลแบบนี้
มันมีรับลมคมในอะไรหรือเปล่าครับ

การที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ทำงบประมาณมาแบบลับลวงพาง

ที่สามารถตัดลดลบงบประมาณลงได้
จึงเป็นเหตุผลให้ผมเสนอตัดลดงบประมาณในมาตรานี้ลง สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ

แต่ว่าเอาไว้ตอนอภิปรายจบแล้วครับ

ครับ

จากชาวบางขุนเทียนพรรคก้าวไกลครับ

สอบถามไปยังทางกรรมธิการนะครับ

มีหน่วยงานที่น่าสนใจ
และก็ทำงานอยู่เคียงข้างพี่น้องประชาชน

ตอนนี้สถานการณ์ค่อนข้างที่จะดุเดือดรุนแรง

มาตรายี่สิบเจ็ดประมาณ สามหมื่นเจ็ดพัน กว่าล้านนะครับ
เป็นของสำนักงานตำรวจทั้งสิ้น

ถูกปรับลดไปทั้งสิ้น ห้าสิบห้า ล้านนะครับ
ไม่ทราบว่าตั้งมาเผื่อต่อหรืออย่างไรนะครับ
การปรับลดไปเป็นเลขที่สวยหรู
แต่ผมอยากตั้งคำถามนิดเดียวว่า

อยู่ในสายตาที่จับจ้องของพี่น้องประชาชนนะครับ

การออกมาชุมนุมเรียกร้องของ

ที่ออกมาเรียกร้องแสงสว่างที่ปลายอุโมง

มีส่วนเกี่ยวข้องกับสำนักงานตำรวจอย่างยิ่ง

ได้ใช้ตำรวจหน่วยคอฝ.

สิ่งที่ผมอยากจะเชื่อมโยงมาถึงงบประมาณแผ่นดิน

ที่ทำงานค่อนข้างที่จะเป็น

ต่อพี่น้องประชาชนณสถานการณ์ตอนนี้
การออกมาเรียกร้องของน้องเยาวชนนั้น
ออกมาเพื่อหาทางรอดจากวิกฤตต่างๆ
จากความล้มเหลวของพี่น้องของ ทางผู้บังคับบัญชา
ความล้มเหลวของผู้บริหารราชการแผ่นดิน
ที่ทำให้พวกเขาต้องบาดเจ็บล้มตาย
คนที่ออกมาเรียกร้องหันไปข้างหลัง
พ่อแม่เขากำลังเจ็บป่วยไม่มียารักษา
เพื่อนพ้องของเขากำลังเจ็บป่วยอยู่ไม่มีเตียงรักษา
คนข้างหลังของเขาเพิ่งจะบาดเจ็บล้มตายไป
ไม่มีแม้กระทั่งที่ที่จะชาปนกิจในวาระสุดท้ายที่จะส่งวิญญาณ
นี่คือความเจ็บปวดและออกมาเรียกร้อง
ท่ามกลางสถานการณ์วิกฤตโควิด โรคระบาดครั้งนี้
แต่สิ่งที่เชื่อมโยงมาที่เจ้าหน้าที่ที่เพิ่มความรุนแรงขึ้น
หลังจากการประกาศยุติการชุมนุมในแต่ละวัน
ความรุนแรงเกิดขึ้นทุกวันทุกวันและมีแนวโน้มที่จะรุนแรงมากยิ่งขึ้น
ไปดูการทำงานของสำนักงานตำรวจแห่งชาติครับผม
มีสไลด์ขึ้นมาหนึ่งแผ่น
แผ่นที่จะทำให้ประเมินได้เลยว่าหน่วยงานแห่งนี้
ทำงานได้ประสิทธิภาพมากน้อยแค่ไหน
และควรที่สภาแห่งนี้จะอนุมัติเงินให้กับเขา
ไปซื้ออาวุธยุทธปกรณ์มากน้อยแค่ไหน
คลิปวิดีโอที่ผมตัดภาพมานี้เป็นคลิปวิดีโอเดียวกับท่านสสพิจารณ์ชวพัฒนวงศ์
ได้นำคลิปมาทางสภาได้เซ็นเซอร์ไปต่างๆมากมายครับ
พี่น้องประชาชนเจ้าของงบประมาณว่ากระบวนการสวยหรูครับวิธี
มีคนข้างซ้ายคนข้างขวาคนตรงกลางยิงขึ้นไปบนฟ้า
เรียนกันยังไงครับพอถึงเหตุการณ์จริงทุกครั้ง
ไม่เคยแหงนเกินหน้าไม่เคยเห็นไม่เคยเห็นกระบอกปืนแหงนเลยดวงตาไปเลยครับ
มีแต่จ่อตรงไปที่เจ้าหน้าที่มีแต่จ่อตรงไปที่น้อง
นักเรียนนักศึกษาหรือแม้กระทั่งคนผ่านไปผ่านมา
เมื่อสักครู่คลิปวิดีโอของท่านพิจารณ์รถมอเตอร์ไซค์ผ่านไปหลายคันครับ
แต่เพราะเอิญว่าจังหวะยิงได้คันนี้เล็งได้คันนี้
ก็เลยได้มีการใช้ความรุนแรงเกิดขึ้น
และที่ผมได้ให้ข่าวไปก่อนหน้านี้ มีความ พยายามที่จะส่งสัญญาณมาจากเจ้าหน้าที่ชั้นผู้น้อย
บอกว่าการใช้อาวุธในการฝึกการใช้กระสุนในการฝึกนั้น ยากลำบากอย่างยิ่ง
เซ็นเบิกมาตอนฝึกซ้อมร้อยนัดได้ยิงจริงสองได้ยินจริงประมาณยี่สิบนัด
อีกแปดสิบเขาเรียกนายเล่นยอดเอาไปปล่อยตาม สนามยิงปืน
เอาไปปล่อยตามพักพวกพวกพ้องเอาไปขายกันในตลาดมืด
แต่ยี่สิบนัดที่ได้ยิงมันก็ยังไม่ได้ฝึกอะไรเท่าไหร่ครับ
แต่นี่ สถานการณ์การชุมนุมสถานการณ์ที่ออกมาปราบพี่น้องประชาชน
มีการพูดถึงกันว่ายิงเลยตรงนี้กระสุนไม่อั้น
เพราะฉะนั้นมันเลยต้องถามหาว่าการปราบปรามพี่น้องประชาชน
ท่านบอกว่าใช้หลักสากลและท่านบอกว่ามีภาพการฝึกซ้อมกันเป็นขั้นเป็นตอนนั้น
ผมคิดว่าตอนนี้เนี่ยเป็นหลักสาแก่ใจซะมากกว่า
เพราะฉะนั้นห้าสิบห้าล้านที่ท่านตัดไปผมอยากจะถามว่า
หน่วยงานคอฝครับปีนี้ครับทำงานเยอะเป็นพิเศษ

หน่วยงานคอฝครับปีนี้ครับทำงานเยอะเป็นพิเศษ
แต่กระมิดกระเมี้ยนไม่กล้าที่จะขอขอมาสามล้าน

เพราะถ้าเกิดขอมากกว่านี้ไปจะโดนว่า
แต่ผมไม่เชื่อหรอกครับว่าหน่วยงานของท่าน

เพราะเมื่อสักครู่ท่านสสพิจารณ์ก็บอกแล้ว

ไอ้ที่ขอไปสามหมื่นกว่าขอปืนไปเยี่ยงกว่ากองทัพ
ขอปืนไปยิ่งกว่าจะตั้งกองทัพเอง
ถ้าเกิดทุกหน่วยงานต้องสะสมปืนซะทั้งหมดขนาดนี้

เหลือแต่กองกำลังประชาชนเท่านั้นที่ไม่มีอาวุธ
เพราะฉะนั้นย้อนกลับไปดูครับหน่วยงานคอฝครับเมื่อปี
ได้ของงบประมาณไปแปดร้อย แปดร้อยเก้าสิบสามล้านบาท
ล้านบาทนี้ก็เป็นสิ่งของที่นำมาใช้ในวันนี้
นั่นก็คือโล่ ตำรวจกระสุนยางกระบองยาง อุปกรณ์ต่าง
ผมอยากจะสอบถามว่าแปดร้อยเก้าสิบสามล้านบาทที่ท่านอนุมัติกันไปเมื่อปีที่แล้วเนี่ย
แล้วสุดท้ายมาทำร้ายพี่น้องประชาชนให้บาดเจ็บล้มตายได้มากถึงขนาดนี้เนี่ย

และมาถึงวันนี้ครับถึงแม้ว่าจะขอเพียงแค่สามล้านบาทสำหรับหน่วยงานคอฟอ.
ผมอยากให้พี่น้องประชาชนได้ทราบ
และผมเองถ้าเกิด สามารถตัดสินใจได้

เพราะว่าหน่วยงานของท่านได้สร้างความล้มเหลวสักขนาดนี้
และการฝึกอบรมฝึกอีท่าไหนที่ไม่ประสบความสำเร็จเลย
มันสะท้อนให้เห็นถึงผู้บังคับบัญชา

กระสุนยางยิงเข้าหน้าก็ไม่รู้สึกอะไรแล้ว